สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ผมเป็นครูพละศึกษา แล้วก็ทำทีมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ที่ได้ค้ำประกันนักเรียน ก็เนื่อง
จากว่า นักเรียนส่วนใหญ่ที่มา เข้าทีมวอลเลย์บอลของผมนี่จะเป็นนักเรียน
ค่อนข้างยากจนนะครับ ก็เลย หาทางให้ทุนการศึกษา นะครับพอดีมีมีกองทุน กู้ยืมมา
ยเข้าไปทำดำเนินการ คือท่านค้ำประกันให้ คือเริ่มทำมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับเรื่อยมา จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หมายสารเริ่ม
มาหาผมเนี่ยตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเริ่มทยอยมารุ่นแรกๆนั่นแหละครับตั้งแต่รุ่น ตอนนี้ท่าน
ยาท่าน้ำขาวไทยนครเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ต่ำสุดนี่รู้สึกจะเป็นสองแสนนะครับที่ผมเคยค้ำให้สูงสุดนี่จะเป็นสามแสนเจ็ด
นะครับตามที่ผมได้ได้แจ้งลงไปในเฟซว่า อีกแค่ปีกว่าผมเกษียณแล้วเนี่ย ผม
ว่าคงจะถ้าเป็นถ้ากยศเข้าจริงก็เงินบำนาญผมก็คงจะถูกถูกยึดไปหมด ก็จะไม่มีเงินใช้
อนแก่นะครับ แล้วก็ บ้านที่มีทุกวันนี้ที่เหลืออยู่นะครับก็คงจะจะถูกยึดไปด้วย
ด้วยล่ะเพราะว่าเขาจะเอาจริงเพราะมันมูลค่าแล้วผมกะว่าประมาณ สามถึงสี่
ล้านตอนนี้ที่ติดอยู่ ที่ผมขับรับผิดชอบอยู่นะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถามตรงๆกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับวันนี้คุณจอมขวัญขออนุ
ญาตลาหนึ่งวันนะครับถามตรงๆวันนี้เราคุยกันเรื่องของเงินกู้กยศนะครับทุกผู้ชมครับเรื่องของเงินกู้กยศเนี่ย
เป็นข่าวดังขึ้นมาทุกคนให้ความสนใจในช่วงเวลานี้ก็สืบเนื่องมาจากกรณีของครูวิพานะฮะครูวิ
พาที่กำแพงเพชรที่ท่านได้ทราบข่าวมาตลอดนะครับ ครูวิภาค้ำเงินกู้กยศให้กับนักเรียน หกสิบ คนนะครับ
ลาผ่านมาเด็กเรียนจบลูกศิษย์มีครอบครัวแล้วทำงานทำการแต่ไม่ใช้หนี้กยศครูวิ
ธาเลยต้องมารับแบกรับหนี้แทนถึงขั้นถูกยึดบ้านยึด
ที่ดินเราทราบความคืบหน้ากันไปแล้วนะฮะกรณีของครูวิพากยศกับกรม
บังคับคดีเข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นแล้วแต่ระหว่างที่เกิดกรณีของครูวิพาเนี่ยผม
เชื่อว่าหลายคนที่เป็นคนค้ำประกันให้กับคนที่กู้กยศ ก็ต้องหนาวร้อนๆ เห็นข่าวครูวิ
ก็ต้องเอ๊ะ แล้วเราเป็นยังไงคนที่เราเคยเซ็นค้ำให้เนี่ยเขาใช้หนี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยว
หมายสารจะมาถึงบ้านไหมหนึ่งในนั้นคือครูคนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชม

ยาคมนะครับอยู่ที่ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเรื่องราวของครูหมีเนี่ยเริ่ม
ต้นมาจากครูหมีได้โพสต์ เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับ ครูหมีบอกว่าแจ้งถึงลูกศิษย์ครูหมีห้วยต้อนที่ครูค้ำเงินกู้กยศให้พวกเธอได้เรียน
มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า ถึง สองห้าสี่แปด ประมาณ สี่สิบ คนทราบครับ แล้วก็แจกแจงรายละเอียด
นะครับ กยศ มีหมายสารให้ครูติดตามมาไกล่เกลี่ยผ่อนใช้เงินกู้คืนได้สิบสามรายที่เหลือยังติด
ตามไม่เจอ ขอร้องมายังพวกเธออย่าให้เป็นเช่นครูวิภานะครับเพราะ หนึ่งครูใกล้เกษียณแล้ววงเล็บอีกปีเศษ กลัวจะไม่มีเงิน
บำนานไว้ใช้ยามแก่ชรา สองครูมีบ้านหลังเดียว วงเล็บด้วย ที่พวกเธอเคยพัก
อาศัยอยู่กินสมัยเป็นนักเรียน กลัวถูกฟ้องยึดขายท่อตลาด สาม ช่วงนี้ก็ป่วยไม่มีแรง
จะตามหาพวกเธอได้ แล้วก็มีวงเล็บ บอกว่าหลายคนอยู่ไกล เช่นภูเก็ตกระบี่พังงาเชียงรายเชียงใหม่
ขอขอบใจกับคนที่เคลียร์หมดแล้วนะครับอ่าพอครูหมีโพสต์แบบนี้นั่นเท่ากับว่าเรามีเรื่องของครูที่ค้ำประกันเงินกู้
กยศหวังให้ลูกศิษย์ได้เรียนหนังสือแต่ต้องมาเดือดร้อนณปัจจุบันเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครูอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้
เราจะคุยกับครูหมีนะครับครูหมีมาอยู่กับเราที่ถามตรงนะครับรวมทั้งเดี๋ยวเราจะคุย
คุยกับท่านผู้จัดการกองทุนกยศด้วยผมคุยเบื้องต้นไว้แล้วท่านบอกว่าเรื่องของครูหมีหรือว่าครูท่านอื่นหรือว่าคนอื่นที่เป็นคนค้ำ
เนี่ย ที่ผ่านมาโดยหลักของกฎหมายมันเป็นแบบไหนยังไงและอนาคตจะดูแลแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ได้อย่างไรแต่เริ่มต้นนะครับเราคุยกับครูหมีก่อนนะครับสวัสดีครับครูหมีครับ
ครับผม ครับครูหมีก็ มาจากชัยภูมิเลยนะฮะครูหมีครูสรพงษ์เขากล้านะครับ ปัจจุบันครูหมีอายุเท่าไหร่ฮะ ปัจจุ
วัน ย่างห้าสิบเก้าครับ อีกปีเดียวก็เกษียณละ ครับปีเศษก็เกษียณแล้ว แต่ตอนนี้ต้องมาเจอโอ้โห ภาระรุม ครับ
เราเลยนะ ช่วงก่อนใกล้เกษียณ เอาประวัติความเป็นมาก่อน ครูหมีเป็นคนชัย ครับ ครับ
ภูมิตั้งแต่กำเนิดเลยไหมฮะ ครับเป็นคนชัยภูมิโดยกำเนิดครับ ก็มาจบปริญ ครับ แล้ว

ห้า แล้วก็กลับไปสอบบรรจุเป็นครู สังกัดการประถมศึกษาเมื่อก่อน นะครับอยู่เจ็ดปี ครับ
นะครับ ช่วงนั้นจังหวะที่โรงเรียนมัธยม โรงเรียนห้วยต้อนนี่เปิด แล้วผมก็ได้เป็นส่วนมีส่วนหนึ่งได้
เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ทาง ผู้อำนวยการคนเดิมท่านเลย หาหาทางโอนย้ายผม
เข้ามาเป็นครูสอนที่โรงเรียนมัธยม
ผมมีความสามารถทางด้านกีฬาด้วย ก็เป็น
ครูที่โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมมาตลอด
ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึง จนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันครับ ตอนนี้ก็ยังสอนหนังสืออยู่ ครับ สอนหนังสือมหนึ่งถึงมห้า หลักๆที่ครูสอน
คืออะไรฮะ ช่วงนี้อายุมากแล้วทีมงานเขาก็ให้สอนวิชา
ศึกษา ก่อนหน้านี้ก็ทั้งสุขทั้งพละศึกษา พละนี่ ก่อนหน้านี้อะ พละสอนอะไรครับพละ
จะสอนฟุตบอลวอเล็กบอลตะก้อตามชั้นเรียนนะครับ

แข็งแรงนะครับก็มีนอกเวลาเรียนก็มีชมรมวอเล็กบอล
ที่ทำไปหา รับสมัครเด็กทั่วไปที่ค่อนข้างจะฐานะยากจน แล้วก็
ที่ผู้ปกครองเขาไม่อยู่ แต่เด็กพวกนี้เขาจะมีความสามารถ ครับ

นุน นะครับก็คือเมีย
อพักให้ นั่นแหละครับ คือโรงเรียน

เป็นครูพระแล้วก็ ฝึกซ้อมคน

เขานะครับเพราะพ่อ

มาณสี่สิบคนเนี่ย ครับ เริ่ม

เมื่อรุ่นแรกเนี่ย

ครูแนะแนวด้วย แล้วก็

การเงินทุนกู้ยืม

ม.ปลายนะครับ

ส่วนหนึ่งที่จะมี

หกร้อยอย่างเงี้ย ต่อคน ครับ นะฮะก็ก็ที่

ใช้จ่าย กยศจะมี

ครับผมก็ทำ

จบมหกเขาเป็นนักกี

มา ยื่นมือมาว่า ให้

ลา ผมก็เลยเออก็ดี

ตรง ผู้หญิงฮะผมผมทำทีมผู้หญิงโดย ผู้หญิงเหรอ
ตรงเลย ก็ก็ดี

แล้ว อ่าก็เลย

การกู้ต่อเนื่อง พอมหาลัยมหาลัย

ทางมหาลัยก็หักเงินหักเงินค่า

ค่าการศึกษา ก็คือไอ้

ต้องจ่ายครับเด็กก็เลย
ต้องกู้กรยศต่อครับแล้วตอนที่

แรกเลยเป็นเป็น

จะสามคนรุ่นแรกสุดส่วนคนอื่นที่

แม่อะไรครับ ส่วนพ่อแม่

ค้ำให้ครูก็เลยค้ำให้ ครับ

บ้าน ครับ ครับ คือมี

ให้กู้ แล้วเขาไม่
บอกว่าจะต้องจะต้องว่า

กับอาจารย์ก็ได้ไม่มีปัญ

กัน ก็คือตั้งแต่ปีสองพัน
ทยอยมาถึงปีสองพันสี่

ผู้ปกครองค้ำ

แปด ครับ เก้าปี

ละสามคนสองคน ครับทำนองนั้น

ห้ามหกแต่ต่อเนื่องไป

ทั้งหมด อ่า พอจบม หกเนี่ยเขาจะ

กันแต่เก็บน้อยคือ

ประมาณสี่สิบคนอะ ยอดหนี้กย.

ประมาณสักสาม สามล้านถึงสี่

พอผมไปดูยอดหนี้ที่ที่คิดตรงนี้เนี่ยคือ มายอดหนี้สุดท้ายที่กยศ มีหมายมาแล้วก็ ว่าผมเป็นหนี้ค้ำนี่
นักเรียนคนนี้ อ่าตอนนี้ สองแสนสอง นักเรียนคนนี้ อ่าสองแสนแปด อืม

ตั้งแต่มสี่จนจนจบมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยสองแสนกว่าอย่างเงี้ยครับ

ตอนที่มีข่าวครูวิพาที่ครูวิพาเนี่ยเป็นข่าวดังขึ้นมา ตอนนั้นครูหมีได้หมายสารหรือยัง

ก็ติดตามก็ไปติดตามนักเรียนแล้วก็ตามให้เขานักเรียน

เอามาไก่เกลี่ยที่ศาลก็พาไปไกลเกลี่ย ที่ศาล
ก็จะเป็นตัวแทนของของกรยศล่ะอาจจะเป็นสำนักทนายความที่เขาว่าจ้างมา
เป็นคนไกลเกลี่ยแล้วก็บางที่ก็เป็นเจ้าที่ธนาคารไปด้วย
ก็ก็เกี่ยวกันทำสัญญาต้องทำสัญญาอย่างนั้นนะคนนี้นะถ้าไม่ได้
ถ้านักเรียนไม่ส่งให้ครบนะต่อไปเนี่ยครูจะโดนนะ
ผมก็ไม่วิตกเท่าไหร่เท่านั้นพอยังยังไม่เจอเหตุการณ์
ยังไม่มีเคสครูวิพา ผมก็ถามนักเรียนว่าเอา
เดือนละสองสามพันเนี่ยได้อยู่หรอกเพราะเงินเดือนก็ได้
ปีนี้มาเติมก็ไปก็ตามก็ตาม

มีบางรายเขาก็หายไป

เขาดูแล ว่า นางสาวคนนี้ ไม่ส่งมาทั้งสามงวด สี่งวดอย่างเงี้ยผมก็
ที่ครูตามเจอจนมาไกลเกลี่ยเนี่ยครับ
ส่งไปอีกสักพักนึงก็หายไปอีก ครับผมก็ไปตามหาอีก อ่า
ตามบางทีตามไม่เจอก็บอกเพื่อนเขาโทรหาเพื่อนเขาที่ใกล้ชิดกัน ครับ
คือในกลุ่มเพื่อนก็ติดต่อช่วยบอกให้ให้เพื่อน
ไปส่งธนาคารบ้างหรือเพราะว่าเขาทวงมาแล้ว
บางทีหนูก็ทำงานแล้วแต่หนูต้องเปลี่ยนงานตรงนี้
เงินยังไม่ได้ขอยืมก่อนนะคะ

ใช้จ่ายส่วนตัวเขาก่อน ยืมต่ออีกทีหนึ่ง
คนละสามพันบ้างสี่พันบ้าง

ประมาณประมาณสี่สิบคนนะนะ
มีคนที่ใช้หนี้ไหม

ใช้หมดแล้วก็มีคนที่ไม่ใช้หนี้กี่คน

ที่ผมได้นำเอามาไก่เกลี่ยในสิบห้าคน

มีปัญหาย้อนกลับมาว่าที่เขาไม่ได้ส่งมาแล้วอยู่เนี่ย

สอบสองลาย แสดงว่าเป็นปัญหาจริง
ที่ตามหาอันนี้สองลายนี้หาเจอไหม?
เจอแล้วครับหลังจากเกิดเรื่องเจอแล้ว

เท่ากับว่าเด็กทั้งหมดเนี่ยที่ครูค้ำให้
แล้วมีปัญหาเรื่องจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง

แต่ว่าเคสของครูหมีก็คือว่า

ก็ให้ไปช่วยตามหา

ก็คือกรมบังคับคดีเอาหมายไปติด

ในการจะเอาทรัพย์สินไปขายเพื่อเอามาใช้หนี้กรยาศร

อย่าเจอแบบนั้นแหละผมเลย มีได้ได้ เฟสเข้าไปได้ ได้ แชร์เข้าไปนั่นแหละครับ ตอนที่เห็นข่าวครู วิภา
แชร์แจ้งตามที่ลงในเฟสนั่นแหละ

คิดได้เอ้าเราจะเกษียณแล้วนี่ว่า

ถ้าเกิดเขายึดจริงหมดเลยเพราะตัวเอง

สุขภาพก็ ไม่ดี ยังไม่ปกติเสียงคอเพิ่ง เพิ่ง

เจาะหลอดลมอยู่สองปีพูดไม่ได้

ตัดทิ้งแล้วก็จับมันต่อใหม่หมอว่างั้นนะครับ
ตัดส่วนที่มันตันออกไปแล้วก็เอามาต่อใหม่แล้วก็เย็บ
เจ็บแล้วก็หนึ่งเดือนต่อมาจึงพูดได้

ถ้าพูดมากบ่อยก็เสียงมันจะหายไปเอง
ก็ต้องมาตั้งสติใหม่แล้วก็ใหม่

ก็เลยนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของแชร์ตัวนี้

ว่าพอมาถึงณขณะนี้แล้วเนี่ย
ปัญหาของครูหมีทำยังไงบ้าง

แล้วมีอะไรบอกถึงลูกศิษย์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับทุกผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับ
เราคุยกันต่อกับครูหมีนะครับครูผู้มีชะตากรรมเดียวกับครูวิพาที่กำแพงเพชร
หมีอยู่ที่ชัยภูมินะครูหมีก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ย
ครูหมีโชคดีกว่าครูวิพาหน่อยหนึ่งก็คือครูหมีตามลูกศิษย์ที่ไม่ใช้หนี้กรยศจนเจอ
ตามไปหาเจอแล้วก็พามาศาลแล้วมาเจรจากลายเกลี่ยใช้หนี้กัน รวมณขณะนี้มีลูกศิษย์ที่ติดหนี้กยศแล้วครูหมีค้ำประกันกี่คนฮะ ครับ
รวมทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดณขณะนี้ ตั้งแต่เริ่มแรกมาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งหมดณขณะนี้
มาถึงณที่ผม เลิกค้ามันก็สี่สิบ เอาเอาที่ณปัจจุบันเนี่ยที่ว่าเป็นหนี้ยังค้างหนี้อยู่
ยังค้างหนี้ ยังค้างหนี้อยู่แล้วก็แล้วก็ที่ทำมาไกลเกลี่ยนี่มีอยู่สิบห้าคน ที่ยังติดค้างหนี้อยู่
เท่ากับว่าตอนนี้มีลูกศิษย์สิบห้าคนที่ครูหมียังเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้กรยศอยู่
และเขากำลังอยู่ระหว่างทางการผ่อนใช้คืนอยู่ ครับผม
โดยในสิบห้ามีสองมีสองคนที่ที่ค่อนข้างมีปัญหาหน่อย
ที่ไม่ไม่มีเงินจ่ายกรยศมาสองปีแล้วเพราะ
เพราะว่าตกงานไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำ
เคยมีงานทำแต่ตอนนี้ไม่มีงานทำ ครับ แล้วก็อีกคนนึงก็
ครอบครัวแตกแยก ก็ต้องหาเลี้ยงลูก
ลำพังด้วยตัวคนเดียว อ๋อ พ่อคุณพ่อคุณแม่
เสียหมด แม่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อปีก่อน อืม ครับ
ครับ ไปรักษาพี่ชายด้วยแม่ด้วย พี่ชายซึ่งเป็น อืม
อยู่โรงพยาบาลโรคจิตอันนี้ ก็ยังไม่ปกติ
สามีทำงานอยู่พอตอนหลังมานี่ก็
ไปมีภรรยาใหม่ ลูกอายุสองขวบกว่าก็ต้องเลิกกัน
แกก็ต้องมาอยู่ตัวคนเดียวกับลูก
จึงไม่มีเงินส่งกยศเพียงแต่หารายได้เป็นค่านมลูก
แล้วก็ใช้แต่ของตัวเอง
เพราะตอนนี้แกก็เหมือนกับไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ต้องไปอาศัยเพื่อนอยู่
ครูหมีคนที่ตกงานหรือว่าเนี่ยมีความลำบากลำบลรายได้ไม่พอ
ใช้เราพาไปคุยกรยศพาไปเจรจากลายเกลี่ยที่ศาลไม่ได้เหรอว่า
เรา เราไม่พร้อมจะจ่ายเราไม่มีเงินจะจ่ายในช่วงเวลานี้อะไรอย่างนี้ ครับก็เพิ่งตาม
ก็เพิ่งตามเจอแล้วก็ นักเรียน สองคนนี้ เพิ่ง ติดต่อกลับมาผม
เมื่อตอนเกิดเรื่องกรณีครูวิพานี่แหละแล้วก็มีเห็นเฟสของผมออกไปนั่นแหละ
ผมจึงรู้ว่าเขาตกงาน จึงรู้ว่าเขาไม่มีงานทำ
สิ่งที่ครูหมีกังวลณขณะนี้ก็คือ
อย่างครูวิพาเนี่ยคือเขาตามไม่เจอจนที่สุดแล้วก็ต้องถูกบังคับคดี
แต่ว่ากรยศกรมบังคับคดีเขาเข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้ว
แต่สิ่งที่ครูหมีแม้จะตามลูกศิษย์เจอแล้ว
ลูกศิษย์กำลังใช้หนี้กรยาศรอยู่เนี่ย
แต่สิ่งที่ครูหมีวิตกกังวลในขณะนี้ก็คืออะไรครับ?

บางคนก็จะงานให้มั่นคงหายไป
ตรงนี้มันเป็นไปได้ในอนาคตใช่ไหมฮะแล้วก็จะถูก
คาดว่ากยศก็คงจะตามมาที่คนค้ำละทีเนี้ย
เพราะเขาตามหาคนคนนั้นไม่ได้แล้ว
ตอนนี้แหละตอนนั้นผมก็คงจะเกษียณไปพอดี
ก็เป็นคนแก่คนหนึ่งที่อยู่บ้าน
เงินที่ได้บำนานมาหรือว่าบ้านที่มีก็คงจะ
คือตามกฎหมายเนาะ ก็ผู้ค้ำก็ต้องชดใช้
ก็ทรัพย์สินที่มีแหละก็คงจะถูกยึด
เอาไปขายทอดตลาดเอาไปเพื่อใช้หนี้ให้หมด

ผมคร่าวก็บางคนก็แสนต้นแสนปลาย
ประมาณ ล้านหรือเปล่า
ปีกลมคาดว่าประมาณหนึ่งล้านสิบห้าคน

ทรัพย์สินส่วนตัวเราเนี่ยคิดว่าพอไหม
ล้านหนึ่งเนี่ยถ้าเขามายึดเนี่ยพอไหม?
ไม่พอหรอกครับเพราะที่ดินที่บ้านผมมีอยู่นี่ก็
ราคาประเมินก็แสนกว่าบาทเอง
แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังก็สร้างมาตั้งเกือบสี่สิบปีแล้ว
นี่ก็จะถึงสักห้าหมื่นยังไม่รู้
อะ เดี๋ยวคุยกับครูหมีต่อแต่ว่าตอนนี้ ท่านผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ อยู่กับเราที่ถามตรงๆนะครับ
เดี๋ยวครูหมีฟังไปพร้อมกันด้วยนะฮะเผื่อท่านจะมีอะไรแนะนำนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการกยศท่านชัยนรงค์กัชปานันท์ครับสวัสดีครับท่านครับ

ครับก็เรื่องราวของครูหมีเชื่อว่าท่านคงได้ติดตามอยู่พอสมควรนะครับ
รายละเอียดของครูหมีก็คือลักษณะอาจจะแตกต่างกับครูวิพานิดหน่อย
คือครูวิพาเนี่ยตามเด็กๆไม่เจอแต่ครูหมีเนี่ยตามเจออ่าอย่างที่ครูหมีพูดเมื่อสักครู่นี้ท่านน่าจะได้ได้ยินนะฮะ เอาเป็นว่าณขณะนี้สิ่งที่ครูหมีกังวลเนี่ย แม้จะตามเด็กเจอแล้วเด็กเข้าสู่กระบวนการในการผ่อนชำระหนี้ณขณะนี้แต่อนาคตถ้าเกิดครูหมีเกษียณแล้วแล้วเด็กไม่ชำระหนี้เนี่ครับผมยกระบวนการมันจะเป็นยังไงต่อครับท่านครับ ครับสมมติว่าเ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

ไปหาผู้ค้ำ ครับคือคือถ้าเผื่อว่าผู้กู้ไม่ไม่ชำระหนี้เราเนี่ย
เราต้องดำเนินคดีนะครับ ในการดำเนินคดีเนี่ย
เราต้องดำเนินคดีภายในยุคความกับทั้งผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการสืบหาทรัพย์
โดยโดยเราต้องพยายามสืบเอากับผู้กู้ก่อนจะถึงที่สุด
และก็จะมาถึงผู้ค้ำประกันครับ ครับ ท่านชัยนรงค์ครับ
อย่างผู้กู้เนี่ยในนิยามความหมายในส่วนของกรยศเนี่ย
ตอนที่เขากู้เขาก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนเรียนหนังสืออะไรพวกนี้
เมื่อเขาโตมาทำงานแล้วเขาไม่ใช้หนี้เนี่ยเราไปที่พ่อแม่เขา
ไปที่ครอบครัวอะไรเขาได้ไหมฮะก่อนจะถึงผู้ค้ำ
หรือว่าเราตามกฎหมายแล้วก็คือต้องไปผู้ค้ำเลย คือจริงๆเนี่ยนะครับ
ปกติเนี่ยเด็กตอนที่เป็นผู้กู้อายุยังไม่ถึงยี่สิบเนี่ย พ่อ ครับ
แม่ในฐานะผู้ปกครองก็จะต้องเซ็นให้ความยินยอม แต่เขาเป็นคนให้ให้
ความยินยอมในฐานะให้ให้ทำนิติกรรมนะครับไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกัน
อืม เพราะฉะนั้นเวลาดำเนินคดีเนี่ย ต้องดำเนินคดีกับผู้ค้ำประกัน
ซึ่งเป็นคู่สัญญากับกรยศครับ ไม่สามารถที่จะไปดำเนินคดี
เอากับพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้ให้ความยินยอมได้ ครับ ในส่วนนี้ท่านมีอะไร
อยากจะอธิบายหรือว่าชี้แจงอะไรเพิ่มเติมให้กับประชาชน
เข้าใจไหมครับในหลักการการทำงานการบังคับหนี้ตามกฎหมายของกรยศ
ที่ต้องดำเนินการ ครับต้องต้องบอกว่าเงินที่เราให้กู้เนี่ยครับ
เป็นเงินภาษีของของประชาชนนะครับ เราให้เอาเงินอันนี้มาให้ ครับ
น้องเนี่ยกู้เงินเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ไปสร้างทุนมนุษย์ในตัวเอง
เปรียบเสมือนกับการให้ทุนไปเรียนหนังสือ เมื่อน้องๆเรียนจบเนี่ย ครับ
เราก็ขอคาดหวังว่าน้องก็จะใช้คืนเงินส่วนนี้กลับมาที่กองทุน
เพื่อให้กองทุนเป็นกองทุนหมุนเวียนในการนำเงินเนี้ยไปให้กับรุ่นน้องต่อรุ่นต่อๆไปครับ อืม
ทีนี้ถ้าน้องไม่คืนเงินมาเนี่ยกยศก็ต้องมีการดำเนินการติดตาม
เรามีการติดตามหลายหลายระดับนะครับ ทั้ง โทรศัพท์ ครับ
ทั้งการส่งข้อความเสียงข้อความเป็นตัวอักษรเรามีจดหมายบอกเลิกสัญญา
เรามีการดำเนินคดีแล้วก็มีการยึดทรัพย์ แต่ทุกขั้นตอนเนี่ย
เปิดโอกาสให้ผู้กู้และผู้ค้ำประกันเนี่ยเข้ามาไกลเกลี่ยได้เสมอ
มีน้อยก็เข้ามาใช้น้อยนะครับ มี มากก็เข้ามาใช้มาก แต่ขอให้มาแสดงตน ครับ
เราให้โอกาสครับ อืม มีคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วค้ำประกันนี่เยอะไหมฮะ
เออจากข้อมูลตัวเลขล่าสุดนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ถึงสองห้าหกศูนย์เนี่ย มีผู้กู้ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสองล้านห้าแสนคน
ครับ เป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยเป็นคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคือลุงป้าน้าอาเนี่ย
พี่น้องต่างเนี่ยประมาณสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นคือเป็นบุคคลภายนอก ซึ่งเป็นคุณครูเนี่ย
ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งมันก็ เมื่อเทียบกันแล้วนี่คือเป็นบุคคลภายนอก
หลังจากที่เริ่มมีกระแสข่าวเรื่องกยศ ดำเนินการฟ้องร้องผู้กู้เนี่ย ครับ
เริ่มบุคคลภายนอกก็จะระมัดระวังในการค้ำประกันมากขึ้นครับ
อืมครับเอ๊ะท่านครับเราในอนาคตเนี่ย
จะมีหลักการในการ ทำยังไงไหมฮะว่าอย่างครูคนนึงเนี่ย
เคสของครูวิพาหรือว่าครูหมีเนี่ย ค้ำให้กับเด็กตั้งแบบโอ้โหสี่สิบคนหกสิบคนอย่างเงี้ย
จริงแล้วครูคนหนึ่งโดยหลักทรัพย์ของเขาโดยเงินเดือนโดยตำแหน่งหน้าที่ราชการของเขาเนี่ย
เขาควรจะค้ำได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เวลาถูกบังคับหนี้กลับมาเนี่ย
จะได้มีกำลังในการใช้หนี้ได้อย่างเงี้ย ครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต
ชี้แจงถึงขั้นตอนก่อนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวประชาชนจะได้เข้าใจว่า
ทำไมถึงหลักการถึงเป็นอย่างนั้น คือปกติเนี่ยกยศนะครับ
ให้กู้เงินแต่เราไม่ใช่สถาบันการเงิน เราไม่ได้วิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้
อืม เราให้กู้กับผู้ขาดแคลน ที่มีรายได้ไม่เกินสองแสนบาทต่อปีนะครับ ครับ
ครับ นั่นหมายความว่าใครที่ยิ่งจนเนี่ยก็
ก็ยิ่งให้กู้เพราะว่าเขาเป็นคนผู้ขาดแคลน อืม
เราไม่ได้วิเคราะห์ความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้ยืมแล้วเนี่ย ในกฎหมายในขณะนั้นเนี่ย
ได้วางหลักไว้ว่าการค้ำประกันเนี่ยต้องไม่เป็น
ต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการกู้ยืมเงินการศึกษา ครับ นั่นหมายความว่าเราไม่อาจจะไปกำหนดว่า
ผู้กู้ยืมเงินจะต้องเป็นใครรายได้เท่าไหร่เราไม่ได้กำหนดอย่างนั้น
เราไม่ได้กำหนดอย่างนั้นก็บังเอิญว่าเราก็ไม่ได้
ในเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยก็ไม่มีการ ไม่ได้คาดคิดว่าครับ
จะเกิดปัญหานี้ขึ้นว่าจะมีผู้ค้ำประกันจำนวนมากแบบนี้นะครับ
เพราะ เป้า ครับ เพราะเป้าประสงค์ของเราก็คือต้องการให้เขาได้เรียนหนังสือ ระบบ ก็จึงไม่ได้ดำเนินการ
จบไปมีงานทำแล้วก็กลับมาใช้หนี้กรยาศร ถูกต้องครับ
แต่ถ้าไปเอาหลักต้องมีคนค้ำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเด็ก
ไม่ได้กู้ไม่ได้เรียนประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ครับน้องๆที่ขาดแคลนอยู่แล้วเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอยู่ในฐานะของคนที่ขาดแคลนเหมือนกัน
ถ้าเราไปจำกัดว่าจะต้องเป็นใครคนนั้นเป็นผู้ค้ำประกัน
เป็นข้าราชการสีไหนสีไหนเนี่ยโอกาสที่เขาจะไปหาเนี่ยมันยิ่งลำบากครับ
ก็จะเป็นอุปสรรคของการเข้าถึงการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา ครับ
เราจึงไม่ได้มีข้อกำหนดนี้ไว้ แต่ในอนาคตตอนนี้เรากำลังจะเกิด ครับ
เกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยเราก็มาทบทวนนะครับว่าต่อไปเราจะล็อกระบบว่า
ครูหนึ่งคนเนี่ยจะค้ำได้ ผู้กู้ได้กี่คนแล้วก็ในวงเงินไม่เกินเท่าไหร่
กำลังดำเนินการครับ หมายถึงข้าราชการทุกคนด้วยใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่
แค่เฉพาะครูสำหรับคนที่จะเอาตำแหน่งราชการมามาเซ็นค้ำประกัน ครับ
ทุกทุกคนเลยครับที่ที่จะมาค้ำประกันเนี่ยเราต้องมีการกำหนดวงเงินแล้วก็จำนวน
บุคคลที่จะค้ำประกันไว้ในอนาคตครับ ครับ อย่างกรณีของครูหมีเนี่ย
เท่าที่ฟังนะขณะนี้แล้วจำเป็นที่ครูหมีจะต้องไปพูดคุยอะไรกับกรยศอีกไหมฮะ
หรือว่าก็เป็นไปตามกระบวนการอยู่แล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยครับ
คือถ้าอย่างคุณครูเนี่ยผมอยากจะให้คุณครูถ้าถ้ามีโอกาสตอนนี้ท่านมาที่กรุงเทพเนี่ย ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะเรียนเชิญว่าพรุ่งนี้เนี่ยแวะมาที่สำนักงานกยศนะครับ ครับ
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดให้แล้วเอาตัวเลขของจำนวนผู้ค้ำประกันที่คุณครู
แจ้งว่าเราค้ำประกันเนี่ยมันจะกระทบกับตัวเลขของทางเรานะฮะ อืม
แล้วเรามาดูว่ารายไหนจะเป็นอย่างไร
เราจะเร่งดำเนินการติดต่อไปยังลูกหนี้ทุกคนครับ ครับ
อ่ารวมทั้งคนอื่นด้วยไหมครับที่มีปัญหาลักษณะเหมือนครูหมีครูวิพาสามารถไปหาที่กยศได้ไหมฮะ
ได้เลยครับจริงทุกคนสามารถที่มาที่กรยศกรยศเปิดโอกาสเสมอครับ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มอยู่แล้ว ปกติวันหนึ่งเนี่ยจะมีสายเข้ามาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สาย ครับ อ่า
แต่หลังจากที่เกิด กรณีนี้ขึ้นมาเนี่ยวันนี้สายเรา จำนวนเข้ามาสูงมากขึ้นประมาณเกือบเกือบ สามพัน สายต่อวัน
เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่าครูหมีถ้าถ้ามีเวลานะไปหาท่านผู้จัดการกยศนะ
เผื่อจะได้ท่านจะได้ดูเรื่องให้ว่าเออตกลงมันไปถึงไหนอะไรยังไงนะครับ

สุดท้ายครับท่านชัยนรงค์ครับท่านมีอะไรจะฝากถึงกับทุกคนไหมครับ

ครับก็ฝากเรียนถึงน้องๆผู้กู้ยืมนะครับว่า วันนี้กยศให้โอกาสท่านไปสร้างทุนมนุษย์ในตัวแล้วเนี่ยครับ
เมื่อท่านเรียนจบแล้วท่านมีทุนมนุษย์ในตัว ท่านสามารถสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย
ขอเพียงท่านกันเงินบางส่วนมาใช้หนี้กับทางกยศ ค่อยๆผ่อนนะครับ มันจะค่อยๆหมดไป อย่าทำให้คุณครูหรือผู้ ครับ
ประกันที่มีพระคุณต่อเราเนี่ยต้องได้รับความเดือดร้อนนะครับ สำหรับท่านใดที่มีคดีที่ถูกฟ้องก็ไม่
สำหรับผู้ค้ำประกันท่านใดที่กังวลใจหรืออะไรต่างเนี่ย
สามารถจะมาติดต่อที่กรยศ มาตรวจสอบข้อมูลได้
แล้วเรามาสั่นมาดูวิธีกันว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ

ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ ขอบคุณมากครับ
จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศนะครับ
คุณชัยนรงค์กัชปานันนะครับ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวคุยกับครูหมีต่อนะครับว่า

จากนี้ไปครูหมีที่ยังกังวลอยู่
มีอะไรฝากบอกถึงลูกศิษย์บ้าง
ลูกศิษย์กี่คนต่อกี่คนเนี่ยเพราะอะไร
ที่ผ่านมาเขาถึงไม่ใช้หนี้กรยาศรเลย

ท่านผู้ชมครับหลายท่านให้กำลังใจครูหมีมานะครับ
แต่เชื่อว่าถ้าท่านได้ยินเรื่องนี้เนี่ย
ต้องเห็นใจและให้กำลังใจเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าครูหมีเล่าให้ผมฟัง

จากนี้ไปจะเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครไหม
ครูหมีบอกเพิ่งเซ็นคำให้เพื่อนครูด้วยกันเหรอ?

ก็จับกลุ่มกันค้ำค้ำสลับกันค้ำครับแต่ทีนี้
ได้เขาก็ชิงลาออกแล้วก็หนี เท่าไหร่เขากู้เท่าไหร่ แปดแสน ต้องเซ็นกี่คนอะ สี่คน ได้เงินแปดแสนเข้าไปเลยเหรอ ลาออกลาออกแล้วไปเลย แปดแสน ครับ เซ็นอยู่สี่คนครับ ครับ ครับ

เขาก็ไม่ชดใช้สหกรณ์ตามไม่ได้เขาก็มารีดที่คนค้ำ
ก็ยื่นฟ้องศาล บังคับคดีให้ ส่งให้ต้องชดใช้เงินคืน อืม
ก็ถ้าไม่ชดใช้เงินคืนก็จะไม่ได้เงินปันผล แล้วก็จะไม่มีสิทธิ์กู้ต่อ
คนก็ต้องหารเฉลี่ยคนละ

คืออยู่ดีมีหนี้สองแสนเนี่ยจากการค้ำประกัน
ซึ่งในช่วงเวลานี้ครูหมีก็มีเรื่องของค้ำประกันให้กับเด็กสิบห้าคน

โอ้โห รู้สึกยังไงเนี่ย
ก็กับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันก็
คนค้ำด้วยกันสี่คนก็มาคิดกันว่าปลงเหมือนกันนะครับ

ถ้าคิดว่าชาติหน้ามีจริงก็คง
ชาติที่แล้วเราคงจะไปทำบุญทำกรรมกับเขาไว้

ตอนนี้ก็ไปขอกู้สหกรณ์ซ้ำเติม
แล้วเอาเงินที่กู้ได้ไปใช้หนี้คืน
ก็คือเราจะได้จำนวนแต่เฉพาะตัวเลขมาที่เป็นเงินกู้ของเรา
แต่ตัวเงินในสหกรณ์เขาก็หักไปหน้าที่จ่าย
เราไม่มีเงินสดคืนเขานั่นแหละเราก็เลยต้องไปกู้สหกรณ์เพิ่ม
เพื่อมาใช้หนี้แทนเพื่อนครูที่หนีไป

สมมุติถ้าพรุ่งนี้มีคนมาหาถึงบ้านถึงโรงเรียนเลย

จำเป็นแล้วครับผมก็ว่า ผมก็ไม่ไม่กล้าแล้ว

เพราะตอนนี้เพื่อนก็มีอยู่แต่ว่าคนก็มีเพื่อนครูด้วยกันอีกกลุ่มนึง
เพราะมันไปครับสหกรณ์จะกู้ได้ถึงหกถึง

นี่ก็อีกคนหนึ่งก็ตุ้มต่อมจะหนีเหมือนกันอีกเนี่ย

ย้อนมาที่ที่เรื่องกรยศเนี่ย
ตามเด็กจนเจอแล้วรู้ทุกคนสิบห้าคนเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หลายที่ตามเอง
จนตอนนี้อยู่ในกระบวนการผ่อนชำระหนี้ต่างเนี่ย

แต่ก็อย่างที่ครูหมีบอกก็คือมันก็ยังกังวลอยู่เนี่ย

ในใจคิดอะไรเวลานอนเวลาคิดเวลา
ก็คิดแต่ว่าถึงช่วงว่าถ้าเราถูกหักทุกอย่างถูกยึดทุกอย่างเนี่ย

ก็ชีพไปว่าจะให้ไปทำงานหนักคงไม่ไหว

ก็เลยมองไปดูหลายอาชีพส่วนมากก็จะเป็นอาชีพที่ตัวเองเคยทำมาก่อน
เพราะเมื่อก่อนพ่อแม่ก็เป็นชาวนา
ก็เลยไปหาอาชีพที่อยู่ตามพื้นพื้นบ้านแหละครับชาวบ้าน
เพราะชาวบ้านปกติชาวบ้านเขาก็อยู่ได้ ก็หากินง่ายๆไป
ถ้าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็ หาจับปูจับปลาไปปลูกผักปลูก อะไรกินไป
ที่เหลือก็ขายบ้างคือคือก็คงจะถูกยึดไปนะ
ไม่มีอะไรแล้วนี่คงจะอยู่เพื่อรอวันตายพูดง่าย
ถ้าเหลือแต่ตัว ครับ คงทำนองนั้น

ตอนนี้มีมีภรรยาครับ
อายุมากนี่เองเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว

แล้วก็ดึกดื่นสี่ห้าทุ่ม
เพราะต้องดูแลเขาทำการบ้าน
อยู่เป็นเพื่อนเขานั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาให้เขาทำการบ้าน
เวลาเขาทำงานไม่ได้เขาก็มาปรึกษา
ถามว่าข้อนี้ทำยังไงอะไรทำยังไงเราก็ค่อยช่วยเขาอย่างนั้น ครับ
ครูหมีไม่มีลูกตอนนี้มีภรรยา
ที่ผ่านมาก็คือรักเด็กนักเรียนเหมือนลูก

แต่ปัจจุบันนี้ด้วยความรัก ความเมตตาของเรา
เราก็เซ็นค้ำประกันหวังให้เขามีการศึกษาต่างนานา
แต่พอมันกลายเป็น ปัญหาให้กับเรานะช่วงเวลานี้ในวัยใกล้เกษียณ

ปอดติดเชื้อนี่ ผมไม่รู้หรอกนะครับ
คือน้องเขามาเล่าให้ฟังที่เขาไปเฝ้าบอกว่า วันแรก
แต่หมอหมอเขาเรียกญาติไปสั่งสั่งเลยบอกเลยว่าหมอช่วยเต็มที่แล้ว
ก็มีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรอด
คือใส่ท่อหายใจใส่อะไรระยงยางเต็มหมดน้องเขาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่รู้เรื่อง
รู้สึกตัววันที่ยี่สิบห้า ในสภาพที่ ตื่นลืมตาขึ้นมา

ติดกับเตียงแล้วก็มีสายอะไรไม่รู้ยัดเข้าไปเต็มหมด
นะครับครับน้องจึงมาเล่าให้ฟังว่าเราป่วยอยู่ขั้นยังไง
เป็นยังไงบ้างเป็นอะไรบ้าง

ก็แบ่งหน้าที่กันว่าคนนี้จะไปจองวัดนะ
คนนี้จะต้องไปดูประวัติของพี่นะ
จะมีประวัติยังไงจะเชิญแขกใครบ้าง

เขาเตรียมการเมื่อตอนตอนที่สามแล้ว
หมอเขาบอกตีสามแล้วคงจะไปแล้วล่ะว่า

แต่น้องเขาก็เลยมาเตรียมการเพื่อไม่ให้ผิดพลาด

จนกระทั่งที่สุดวันนี้ก็ต้องเจาะคอด้วย

เพราะว่าหลอดลมตีบ

และพังผืดที่หลอดลมเพราะมันจะสร้างหลอดลม
ปิด ปิดหลอดลมออกไป
เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้
มีอะไรอยากฝากบอกถึงลูกศิษย์ทุกคน
คนที่เป็นหนี้กรยาศรที่ครูค้ำประกันให้
และหวังว่าเขาจะใช้หนี้จนตลอดรอดฝั่ง
ครับก็ฝากถึงลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
แล้วก็นักเรียนทุกคนที่ กู้เงินของกยศนี่แหละ
ก็ตามหน้าที่ของเราแล้ว
แล้วก็มีเมื่อจบมาแล้วมีหน้าที่การงานแล้ว
ก็ผ่อนใช้ซะนะครับตาม

ตามที่เราให้คำสัญญาไว้กับกรยศ.
ก็จะเป็นเงินส่วนนี้ก็จะเป็นเงินส่วนหนึ่งที่จะไปส่งให้น้อง
รุ่นน้องต่อไปได้เรียนต่อนะครับ
นะครับ ก็จะได้ต่างฝ่ายต่างก็สบายใจ

เขามีความคิดที่จะเป็นคนดีของสังคมอยู่

เหมือนกับเราเคยช่วยเขามาแต่แรกอืม
ตั้งแต่เขามาเข้ามหนึ่งมาอยู่มหนึ่งเนี่ยก็เลยต้องช่วยก็ถือว่าเป็นหน้าที่
ที่เราจะต้องดูแลเขาให้ตลอดรอดฟัง
จนจบไปได้ถึงขั้นได้ทำงาน
ทำงานเราก็ยังเป็นห่วงอยู่ถามว่าทำงานดีไหมทำงานยังไง ได้อะไรบ้าง อืม
ถึงบางคนที่จบไปแล้วเนี่ยเขาช่วงที่เขาไม่มีเงิน
เขายังไม่ได้งานทำเขาก็มาขอก็ต้องให้เขาอีก
เป็นกำลังใจให้นะครับครูหมี ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครับ
แล้วก็เด็กใช้หนี้จนหมดมีความสุขหลังจากเกษียณอายุด้วย
สาธุขอให้เป็นจริงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดี ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับคุณหมีครับ
นี่คือเรื่องราวของครูหมีกับเรื่องของหนี้กรยศครับ
เชื่อว่าทุกท่านคงได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะฮะเกี่ยวกับการค้ำประกันต่าง
หมดเวลาของถามตรงครับเดี๋ยวท่านติดตามข้อมูลข่าวสารต่าง
เพิ่มเติมได้ในไทยรัฐนิวโชว์นะครับคุณเขมสอนรออยู่
แล้วผมจะไปอยู่ที่นั่นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ